ท่านผู้ชมครับเรายังตามคดีของน้องไฟล์ให้นะครับ

เพราะว่ามีการใช้ยาเสพติดแล้วก็ช็อกหมดสติตั้งแต่ในบ้าน
เพื่อนของน้องไฟล์บอกว่าไม่รู้ว่ายาเสพติดที่คนในงานเขาเอามาให้เสพ
ให้สูดดมอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเคนมผงหรือเปล่า
ศพของน้องไฟล์ชาปนกิจศพไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณแม่แล้วก็ญาติญาตินำเท่ากระดูกของน้องไฟล์ไปลอยอังคาร
นี่นะฮะเท่ากระดูกของน้องไฟล์ไปลอยอังคารกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ที่บริเวณพระเจดีมุเตาหรือว่าเจดีเอียง ของวัดปร
นทบุรี แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า น้องฝ้ายนี่อายุ
เธอมีลูกนะฮะ ลูกชายอายุสี่ขวบ วันนี้ลูกชายก็ไปด้วย
คือลูกชายของน้องไฟล์เนี่ยจะเรียกคุณแม่เรียกชื่อเล่นอย่างเดียว
ตามภาษาเด็กอะนะ ซึ่งคุณแม่ของน้องไฟล์เนี่ยนะครับ
หรือว่ายายของน้องเนี่ยบอกว่า คือระหว่างที่กำลังทำพิธีกันอยู่เนี่ยนะฮะ
โรยเข้าตอกดอกไม้ ลอยเท่ากระดูกของน้องไฟล์เนี่ย
ทุกคนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะแม่ก็บอกลูกสาว
บอกไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกชาย
หรือว่าน้องชายนะเดี๋ยวแม่จะดูแลให้ดีที่สุด
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้
ระหว่างที่ลอยอังคารทำพิธีกันอยู่ลูกชายอายุสี่ขวบของน้องไฟล์
อยู่พูดขึ้นมา บอกสงสารไฟล์
ค่ะ ก็คือสงสารคุณแม่เขาอะ
ยายของน้องนะฮะก็คือคุณแม่ของน้องไฟล์เนี่ยบอกว่า
หดหูใจมาก นี่ฮะร้องไห้ตลอด

น้องไฟล์เสียชีวิตไปนะครับ
คุณแม่ของน้องไฟล์บอกว่าหลานชายวัยสี่ขวบเนี่ยพูดทุกวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบพฤษภาคม ค่ะ
นี่ลูกชายนะฮะ

คือสี่ขวบคงจะพอรู้อะไรบ้างแล้วล่ะนะฮะ

อยู่ดีเนี่ยหลานชายบอกคิดถึงไฟล์
ที่ผ่านมาทุกวันก็จะบอกบอกคิดถึงไฟล์คิดถึงไฟล์
บางวันเนี่ยถามยาย
คือเขาจะเรียกชื่อคุณแม่เขาเรียกชื่อเล่น

แล้วคุณแม่ก็อายุยังยี่สิบห้าอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนเล่นกับลูก
บางวันถามยายบอกคืนนี้ไฟล์ จะมานอนกับเราได้ไหม คุณยายเนี่ยคุณแม่ของน้อง
กลัวว่าหลานชายวันหนึ่งจะบอกว่าให้ต่อโทรศัพท์หาไฟล์ให้หน่อย

น้องไฟล์เขาจะโทรมาคุยกับลูกทุกวัน

จะไปทำงงทำงานอะไรก็แล้วแต่
เหมือนเมื่อวานเนี้ยตอนที่ขับรถมาอย่างนี้
เขาหลับพอเขาตื่นขึ้นมา

หนูคิดถึงถึงไฟล์มากเลยอะ

ก็จุกไม่รู้จะพูดยังไง

แล้วแล้วฝ้าจะกลับมาไหมอะ
แล้วไฟล์จะมาหาหนูไหมอะไรอย่างนี้

น้องไฟล์ทำงานเป็นพริตตี้
ก็อย่างที่เราติดตามข่าวเรื่องนี้มาหลายครั้ง

คืนวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งที่บางประม้าสุพรรณบุรี
ชายหนุ่มสี่คนจ้างสาว

มีการใช้ยาเสพติดกันในงานนะฮะ
ฝั่งของผู้ชายในบ้านงานเนี่ยบอกว่า

เพื่อนของน้องไฟล์สองคนที่มีอาการตัวชาแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร

คือหนูก็มีกันมานั่นแหละแต่มีนิดเดียว

เอามาแล้วเอามาให้สูดให้ดมกัน
ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือเคนมผงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไฟล์ก็น็อกก็ช็อกหมดสติไปเลย
พากลับไปถึงห้องเนี่ยสุดท้ายเสียชีวิต
แม่ของน้องไฟล์บอกว่าน้องไฟล์เป็นคนขยันนะครับ

แต่พอเกิดสถานการณ์โควิดสิบเก้าร้านที่ทำงานเนี่ยปิดนะครับ
ก็เลยต้องมารับงานชงเหล้า
ก็คือไป entertain ไปชงเหล้าอะเป็นเด็กเอ็นอะ
ปกติน้องไฟล์จะอยู่บ้านกับแม่เวลามีงานก็ออกไปทำงาน
เนื่องจากหากไปเช่าห้องอยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีรายจ่าย

ที่ผ่านมาเพื่อนของน้องไฟล์มักจะเล่าเสมอว่าน้องไฟล์เนี่ย
เป็นคนที่กลัวไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียว
เวลาไปทำงานเนี่ยรับงานชงเหล้ารับงานเอ็นเตอร์เทน
ต้องมีเพื่อนไปด้วยเพราะไฟล์กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนที่ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันครั้งล่าสุด
สองคนที่ไปด้วยกันก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันสนิทกัน
ซึ่งแม่บอกว่าแม่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับลูกสาวในคืนวันนั้น
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ แม่ของน้องไฟล์บอกว่าตอนแรกคิดว่าคดีจะไม่คืบหน้า
แต่พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ตำรวจในพื้นที่ทำงานกันอย่างเต็มที่มาก
แล้วก็มีความคืบหน้าทางคดีมากด้วย
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เรียกพ่อกับแม่กับน้องไฟล์ ไปสอบถามไปให้ข้อมูลไปถามข้อมูลอะไรนะครับ คือทุกอย่าง แม่จะดูแลให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องลูกเรื่องน้องก็ คือต่อไปนี้ก็ แม่ก็ต้องรับผิดชอบทั้ง
เขาจะโตจนกว่าจนกว่าแม่จะสิ้นลมเขาอะก็คือเขาก็อยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะ ช่วยค่าใช้จ่ายนะแต่ เขาอะไม่กล้าที่จะมาเขาบอกว่ากลัวทางเรา จะทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่แม่ก็บอกเขาไปนะว่าไม่ต้องกลัวทางเราไม่มีอะไร
ไฟล์อะมันจะเป็นคนที่แบบว่า คือไฟล์อะมันมันตาขาวนะ มันกลัวนะ

มันจะต้องมีเพื่อน ถ้าไปคนเดียวมันจะไม่ค่อยกล้าไป ส่วนใหญ่มันจะไม่ไปคนเดียวนะ เขาว่าห่วงเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านและกลัวจะแบบจะหาไม่ทันจะหาไม่พออะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำงานสามสิบวันเขาจะทำงานสามสิบวัน
เราคุยกับแม่ของน้องไฟล์นอกจากเรื่องคดีแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการเยียวยาด้วยนะฮะ
ท่อนนึงเนี่ย แม่น้องฝ้ายบอกว่าเนี่ยน้องฝ้ายเขาโทรหาลูกทุกวันเนี่ย ตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันสะเทือนใจแม่มากนะ
ฝั่งนั้นบอกใช่ก็ผมก็ทราบแหละไฟล์เขาก็บอกผมอยู่แม่น้องไฟล์ก็ถามว่ารู้จักกับไฟล์ไหมรู้จักกันไหมผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่รู้จักกันแต่เคยเห็นไฟล์ที่งานอื่นแล้วไฟล์เขาก็นิสัยดีแชทต่อมาแม่น้องไฟล์ถามว่าเออตกลงคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นถึงขั้นลูกสาวแม่เขาเสียชีวิตแน่เขาเลยถามว่าตกลงคืนนั้น
คนที่คุยด้วยเนี่ยนะฮะที่เป็นคนจ้างงานน้องไฟล์เนี่ยบอกว่า วันนั้นน้องมางานปาร์ตี้ตามปกติ เนี่ยแล้วก็บอกว่าแม่เข้าใจไหมครับแม่เข้าใจใช่ไหมงานชงเหล้าเนี่ย นี่ฮะยาวเหยียดเลยนะเขาก็บอกผมเนี่ยจ้างน้องมาสามคน แล้วก็มีเพื่อนเนี่ย มาอีกสามคนนะครับเพื่อนของฝั่งนี้เขา ทางผู้จ้างเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายสี่คน กว่าจะไปปาร์ตี้กันที่บ้านก็เที่ยงคืนกว่า

บอกว่าแล้วหนูจะช่วยยังไง อืม คนจ้างตอบกลับมาว่าเดี๋ยวต้องไปปรึกษาพ่อกับแม่ก่อนแล้วจะติดต่อกลับ ค่ะ
หลังจากที่คุยกันวันนั้นนะฮะ ทางฝั่งนั้นก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาทางแม่ของน้องไฟล์อีกเลย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำที่โรงพักนั่นแหละที่บางประมาสุพรรณบุรี อืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะค่อยไล่เรียงดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เพื่อนน้องไฟล์หรือคนใกล้ชิดเขาก็มองว่าไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถมองได้ไหม
ว่ามันเป็นเรื่องของลางบอกเหตุหรือไม่อย่างไรนี่นะคะเก้าพฤษภาคมค่ะ
น้องไฟล์โพสต์ภาพใส่เสื้อสายเดี่ยวสีชมพูนะคะถ่ายรูปหน้าโต๊ะเครื่องแป้งภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะสังเกตที่พื้นนะคะ พื้นกระเบื้องลายเดียวกันกับบ้านที่จัดปาร์ตี้ค่ะ ครับ
โพสต์นี้คนเข้าไปแสดงความอาลัยถึงน้องไฟล์กันเยอะมากนะคะ
ภาพขวามือคือภาพบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่เกิดเรื่องอะค่ะ วันนี้พื้นเดียวกันเลย
ลายเดียวกันนี่นะคะ ทีนี้ค่ะย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะย้อนไปตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมนะคะ
ที่ใส่ฟิลเตอร์เป็นมัจจุราชแล้วก็พื้นหลังสีแดงอะค่ะ แปดพฤษภาคมน้องฝ้ายรับงานชงเหล้าจากกลุ่มทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ครับ
พฤษภาคมคือวันที่เกิดเรื่องอะค่ะประมาณห้าทุ่มน้องฝ้ายผู้เสียชีวิต กับน้องพิงค์และน้องพรไปรับงาน entertain ที่บ้านในตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
พฤษภาคมเวลาประมาณเที่ยงคืนห้าสิบนาทีน้องฝ้ายโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะมีข้อความว่าความรักก็เหมือนกัญชา แรกๆหวานนานๆไปหลอน
ตีหนึ่งค่ะ น้องไฟล์อยู่ในงานปาร์ตี้นะคะ ก็จะนั่งดื่มนั่งกินแล้วก็เต้นกันอย่างสนุกสนานกับคนที่จ้างงาน ครับ
ตีสองค่ะฟรองก์กับแนท มารับกลับบ้าน จากนั้น ก็ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันนะคะเข้าไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันก่อนยังไม่ทันได้กลับ
หกโมงเช้าอะค่ะน้องฝ้ายหมดสตินะคะส่วนพริ้งกับพรก็ตัวชาไปทั้งตัวเลย
โมงเช้าก็อุ้มน้องไฟล์กลับห้องพักไปถึงที่พักประมาณแปดโมงเช้านะคะ
บ่ายสามโมงแน็ตเข้าไปปลุกน้องฝ้ายปลุกน้องฝ้ายไปกินข้าวแต่น้องฝ้ายหายใจรวยรินแล้วหัวใจหยุดเต้นไปเลย
เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยและนำส่งโรงพยาบาลสี่โมงเย็นถึงโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะคุณหมอปั๊มหัวใจนะคะ
น้องไฟล์ก็กลับมามีชีพจรอีกครั้ง วันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคม คือน้องฝ้ายรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตลอดนะคะ
น้องไฟล์เสียชีวิตช่วงประมาณห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่สิบสองพฤษภาคมค่ะ
นี่คือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราสอบถามข้อมูลจากทางตำรวจนะคะว่าตกลงแล้วเรื่องทางคดีมันจะดำเนินการยังไงได้บ้าง
พลตำรวจรีชมชวินปุรัตนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นผู้แถลงความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะซึ่งบอกว่าวันนี้แจ้งข้อหาทางฝั่งคนจ้างงาน
สี่คนในเพชรในโอมในบอยเจ้าของบ้าน
ข้อหาครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีน มอร์ฟีน และเคตามีน
และข้อหามั่วสุมในช่วงของการแพร่ระบาดและฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อ
ในเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย ส่วนอีกคนนึงนะคะในหยิกค่ะ ครับ
โดนแจ้งข้อหามั่วสุมในช่วงของการแพร่ระบาด และฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ
นี่นะคะสี่คนที่เป็นผู้ชายเป็นกลุ่มของผู้ว่าจ้าง
เพราะเรื่องยาเสพติดเนี่ยนายหยิกที่เป็นเจ้าของบ้านอะไรเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ได้เอามา ค่ะเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
เป็นกลุ่มเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่เขาเนี่ยเป็นคนเป็นคนเอามา ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งผู้หญิงอะค่ะก็โดนแจ้งข้อหากันด้วยนะคะ ครับ
ทางฝั่งพริตตี้เองก็โดนด้วยค่ะ นางสาวฟรองก์คนที่ไปรับอะค่ะ
ถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
นี่นะคะ ส่วนพริ้งกับพรค่ะที่อยู่ในเหตุการณ์กับผู้เสียชีวิตนะคะ
ถูกแจ้งข้อหามั่วสุมทำกิจกรรมในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ร่วมกันเสพวัตถุออกฤทธิ์เคตามีนโดยผิดกฎหมายนะคะ ส่วนแนทค่ะ
คนที่มารับก็โดนแจ้งข้อหาเหมือนกัน
มั่วสุมในช่วงของการแพร่ระบาดและฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะวันนี้ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาห้าคนที่เป็นผู้ชายนี่นะคะ
แล้วก็เป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งรวมแล้วห้าคนเนี่ยค่ะ
ไปตรวจเลือดหาสารเสพติดที่โรงพยาบาล อืม
ผลการตรวจปัสสาวะเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ปรากฏว่ามีการเสพยาเสพติด
แต่ทางฝั่งของน้องไฟล์ผู้เสียชีวิตนะคะขอทางเจ้าหน้าที่ว่า
ตรวจอย่างละเอียดได้ไหมคือด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายวันแล้ว
ตรวจปัสสาวะมันอาจจะไม่หลงเหลือเรื่องของการเสพยาเสพติดแล้ว
ให้ไปตรวจเลือดได้ไหม คือถ้าจะมาบอกว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติดไม่เกี่ยวข้อง
แต่มันแหมตรวจปัสสาวะมัน เหตุการณ์มันตั้งแต่เก้าพฤษภาคมอะค่ะ
ครับทีเนี้ยก็เลยไปตรวจเลือดนะคะอืม
พฤติการของผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามีการสังสรรค์กันจริง
ในการสังสรรค์ปาร์ตี้เนี่ยมีผู้ชายสี่คนมีผู้หญิงสามคน
พอครบเวลาที่ว่าจ้างฟรองก์กับแน็ตอีกสองคนอะ
มารับกลุ่มของสาวสาวพริตตี้ แต่ยังไม่ทันได้กลับไม่ยัง ครับ
ไม่ได้รับกลับไปพอมารับปุ๊บ เข้าไปปาร์ตี้ด้วยกันเลย
เข้าไปร่วมปาร์ตี้ด้วยกันเลย ทีนี้นะคะพอน้องไฟล์เสียชีวิตเนี่ย
เริ่มมีอาการไม่ดีเนี่ยนะคะเขาก็พากันกลับไปตอนเช้า
ก็เลยกลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยมีผู้ชายที่อยู่ในบ้านสี่คน
มีพริตตี้สามคนเพิ่มมาอีกสองนะคะ
ถึงจะอุ้มน้องฝ้ายออกจากบ้านที่จัดปาร์ตี้กันไป เวลาเมื่อคืนเราก็ได้ออกหมายจับ ผู้ชายไปขออนุญาตออกออกหมายจับจากศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะจับกุม ข้อหาร่วมกันมียาเสพติด นะครับและจำหน่าย เป็นผู้ชายอยู่สามคนคือนายบอยนายโอมแล้วก็นายเพชร นะครับแล้วก็ผู้หญิงหนึ่ง
ที่มาร่วมงานก็ชื่อนางนางสาวฟองนะครับได้ออกหมายจับไปแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่อยู่ในอยู่ในห้องควบคุมของโรงพักบางปะมา
ส่วนอีกสี่คนนะฮะก็ อีกสี่คนนี้ก็จะมีการดำเนินคดีต่อ
ในตามความผิดตามพรกฉุกเฉินกับพรบควบคุมโรค ต่อไปนะฮะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับพ่อของในหยิก

เขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้ตำรวจสพบังปลาม้าสอบปากคำในหยิก
และเพื่อนของในหยิกสอบปากคำนานนะคะ
แล้วก็ประมาณตีหนึ่งผลการตรวจปัสสาวะก็ไม่ได้มีสารเสพติดอะไร
ลูกชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
แต่ตำรวจขอตรวจเลือดเนื่องจากว่าแม่ของผู้เสียชีวิตร้องขอก็เลยต้องไปตรวจ
พ่อของในหยิกก็เลยบอกว่าถ้าในหยิกลูกชายถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสพยาเสพติดและพรบโรคติดต่อรวมถึงพรกฉุกเฉินเนี่ยพ่อก็ต้องทำใจอะแหละก็ต้องช่วยกันหาทางออกกันต่อ
ส่วนการเจรจากับทางครอบครัวของน้องไฟล์ผู้เสียชีวิตนะคะ
แม่ของน้องไฟล์เรียกเงินจากกลุ่มผู้ว่าจ้างคนละสองแสนบาท
แต่พ่อของในหยิกหนึ่งในผู้ว่าจ้างบอกว่าผมก็ทำนาทำไร่ไม่ได้มีเงินทองขนาดนั้น
อยากให้แต่ละฝ่ายพูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้คุยกันเฉพาะเรื่องของตัวเงินอย่างเดียวน่าจะดีกว่า
เนื่องจากว่าพ่อของในหยิกยืนยันว่าตัวในหยิกลูกพ่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องไฟล์
จะมาเรียกเงินผู้ชายที่อยู่ในบ้านทุกคนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะได้
ตอนนี้สภาพสภาวะจิตใจ ที่เมื่อคืนก่อนจะกลับอะก็คือ
ครับ ก็ไม่

จะให้ตรวจเลือด ใช่

ก็ต้องรับสภาพ แต่ไอ้แจ้ง ก็รับสภาพ
พรกพรบโรคติดต่อเรายอม

อยู่แล้วเป็นเราก็ต้องยอมรับมันมัน
ตอนนี้มันเลยไปแล้วพี่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องไปแล้วตอนชุดมันกระทูทีแรกมันจะไม่มีปัญหาอะไรกันเลย แต่ตอนนี้มันกลายมันเป็น ผมก็ไม่รู้ตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกัน
ส่วนที่บ้านของในบอยที่เป็นผู้ต้องหาอีกคนนึง
แล้วก็เป็นผู้ว่าจ้างด้วยแล้วก็เป็นบ้านที่จัดปาร์ตี้ด้วย
วันนี้เงียบแบบนี้ไม่มีคนอยู่มีแต่คนงาน
แล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวค่ะ
เมื่อวานตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านแล้ว แต่ในบอยตกลงบ้านในบอยนะฮะไม่ใช่บ้านใน ค่ะ
บอยเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เรื่องยาเสพติดหรอกนะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนกลุ่มที่มาที่บ้านเนี่ยเขาเป็นคนเอามา
แต่ว่าทางฝั่งผู้หญิงเขาก็บอกว่าเขาออกไปนิดเดียว
แล้วก็ยาเสพติดที่เสพกันจนน้องไฟล์แบบช็อกน็อกไปเลยแล้วเสียชีวิตเนี่ย
เป็นฝั่งของผู้ว่าจ้าง ตำรวจบอกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย
ยังให้การแบบโยนไปให้อีกฝั่งหนึ่งค่ะว่าแหม่ฝั่งนู้นนั่นแหละเอามาเยอะ
แล้วก็เสพกันเองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
แต่สรุปคือก็โดนแจ้งข้อหาหมดเพราะว่าทั้งสองฝั่งก็คือมียาเสพติดในครอบครองกันหมดไงคะ
แต่ว่าหัวใจสำคัญของคดีนี้ก็คือ น้องไฟล์ เธอเสียชีวิตเพราะอะไรใช่ไหมครับ ค่ะ
ถ้าจะเสียชีวิตเพราะเรื่องของยาเสพติดซึ่งผลชนสูตรอย่างละเอียดเนี่ยยังไม่ออกมานะขณะนี้นะฮะ
มีแต่ผลเบื้องต้นบอกว่าตับวายใช่ค่ะนะฮะถ้าจะเป็นเพราะเสพยาเสพติดเกินขนาด
หรือว่าจะเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
มีการบังคับมีการเอายาเสพติดที่มันเป็นสูตรที่มันแรงจนแบบถึงขั้นน็อกช็อกเสียชีวิตไปให้เขาเสพ
แล้วเขาไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า
เพื่อนของน้องไฟล์ที่อยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยกันเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์
เขาบอกว่าไม่ได้มีการบังคับให้เสพยาเสพติดเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยเสพยาเคแต่ว่าการเสพยาเคอาการมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น
เขาก็เลยสงสัยว่าที่แบบมาให้เขาเสพกันเนี่ยเป็นเคนมผงหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้บังคับแต่ไม่รู้ ว่าโอ้โหที่กลุ่มนี้เอามาเนี่ยมันเป็นแบบตัวแรงนะ ค่ะ
นี่นะคะภาพที่สัมภาษณ์เมื่อวาน ค่ะ อันนี้ตำรวจต้องไปขยายผล นะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีเพื่อนสนิทของน้องไฟล์ เขาเพิ่ง จะแยกจากกันได้เพียงแค่สิบวันนะครับ
วันนี้เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าปกติงานที่รับเนี่ยมีอยู่สองแบบนะที่เขารับงานกันนะ
ส่วนงานที่ไฟล์ไปรับในคืนวันเกิดเหตุเนี่ย มันเป็นลักษณะอีกแบบนึงเพื่อนสนิทน้องไฟล์บอกกับเรานะฮะ ค่ะ
คืองานแบบ feel แฟน feel รู้สึกความรู้สึกใช่ไหมอาจจะแบบลักษณะจ้างให้ไปเป็นแฟน
เป็นแฟนอยู่ในงานนะ ซึ่งเพื่อนสนิทคนนี้บอกว่าก็แปลกใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่เคยเจองานลักษณะแบบนี้มาก่อนนะ ส่วนตัวเชื่อว่าฝ้าย น่าจะโดนมอมยาในงาน
สนิทคนนี้บอกว่าก็แปลกใจเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเจองานลักษณะแบบนี้มาก่อนนะ
เวลาเขาจะให้ดื่มให้กิน
หรือว่าจะให้เสพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันปฏิเสธกันได้ แต่บางงานเนี่ยมันจะมีลักษณะ
คือแอบบดยาเสพติดหรือว่าผสมยาเสพติดใส่แก้วจะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่า
หรือว่าจะแก้วเหล้าอะไรก็แล้วแต่หรือ ยัดเข้าปากเลย บางทีแบบเมาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรพวกเนี้ย ค่ะ
หรือว่ากำลังกินกำลังร้องกำลังเต้นอะไรกันอยู่ยัดเข้าปากเลยนะฮะ
ซึ่งปกติ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนี้เข้าไปด้วยเนี่ยเขาบอกถ้าน้องไฟล์เมานะ
เขาจะมีการสะกิดกันคอยดูแลกันตลอดเพราะว่าไฟล์เป็นคนดื่มไม่เก่ง
เธอก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าในคืนวันนั้นไฟล์น่าจะถูก อับยาหรือว่าเสพยาเสพติดเกินขนาด
จนเกิดอาการช็อก เพราะมันมีลักษณะปากม่วงตัวม่วง ตั้งแต่ตอนอยู่ในงานปาร์ตี้แล้ว
เพื่อนสนิทคนนี้ยังตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่า คนที่ไปรับไฟล์กลับบ้านเนี่ย
อ้างว่าไฟล์เป็นคนรับงานเอง และเดินทางไปทำงานคนเดียวไม่ได้ไปด้วย
ซึ่งเธอบอกเธอไม่เชื่อเด็ดขาดเนื่องจากไฟล์เป็นคนคลี่กลัวนะครับ
แล้วทางฝ่ายชายที่จ้างงานก็บอกว่า เขาเข้าไปในงานด้วย
ซึ่งเชื่อว่าทางคนที่ไปรับไฟล์เนี่ยไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
เนื่องจากพูดกี่รอบกี่รอบมันไม่เคยตรงกันเลย
แล้วหากปลดล็อกโทรศัพท์ของไฟล์ได้เนี่ยเธอเชื่อว่ามันจะรู้ความจริงทั้งหมดว่า
ในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้โทรศัพท์มือถือของไฟล์เนี่ย
ยังอยู่กับทางฝั่งแม่ของไฟล์
ยังขึ้นลักษณะออนไลน์การใช้งานเปิดใช้งานอยู่เลย
ส่วนตัวเธอเชื่อว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย
ต้องปกปิดนะต้องปกปิด แล้วไม่ยอมพาไฟล์ไปโรงพยาบาลด้วย
จนทำให้ไฟล์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ห้อง
คือเขารับงานเขาบอกว่า ไอ้ เนี่ยคนที่เสียรู้จักกับผู้ชายที่รับงานแล้วเป็นคนที่ชวนพวกเขาไป ใช่แต่คือข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอยู่ในโทรศัพท์เพื่อนพี่แล้วโทรศัพท์อะมันมันติดไอคาวมันล็อกหน้าจออยู่ ใช่เราไม่สามารถรู้เลยแต่ทุกวันนี้คือ เฟซเพื่อนออนอยู่ ออนออนเป็นระยะระยะใช่จากที่ติดแฮชแท็ก
ได้ ตอนนี้ติดได้ ใช่มันเป็นข้อสงสัยอะไรหลายๆอย่างอะพี่ ซึ่งโทรศัพท์อะอยู่กับทางแม่ตลอด ใช่ไม่พูดตั้งแต่ถ้าเขาเอาไปเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ทีแรกพูดกับหมอไปตรงๆว่าเพื่อนอับยามาจนทำแบบว่าให้ช็อก ใช่หมอต้องช่วยได้อยู่แล้วพี่เพราะว่า มันต้องเป็นการรักษาของเขาไปใช่ไหมแต่อันนี้คือคุณปกปิดตั้งแต่ทีแรกแล้วคุณแบบจะให้เพื่อนโกหกว่า
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปด้วยทั้งทั้งที่คุณก็ไปอะแต่มันอะไรหลายๆอย่างพี่บอกว่าเออแค่ไปรับแค่ไปรับแล้วคุณเมาอะไร ทั้งทั้งที่ผู้ชายเป็นคนพูดว่า มันมันมันก็เข้าไปด้วยอะมันเข้าไปตี้ด้วยอะจนกระทั่งไอ้ฝ้ายไอ้ฝ้ายช็อกก็เลยเอากลับเอากันกลับหามกันกลับเพราะว่าต่างคนต่างเริ่มเมากันแล้ว ก็เพื่อนของน้องฝ้ายคนนี้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าพาไปโรงพยาบาลเลยเนี่ยน้องฝ้ายอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ ใช่ไหมให้นอนอยู่ที่ห้องเลยจน ค่ะอืม
ช็อกจนน็อกแบบอาการหนักแล้วถึงไปทีนี้ก็ช่วยไม่ทันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยตามสองส่วนหนึ่งก็คือผลการชนะสูตรอย่างละเอียดสำหรับศพของน้องฟ้ายอืมว่าตกลงแล้วเนี้ยตำรวจรออยู่เหมือนกันนะฮะใช่ค่ะว่ามันมีสาเหตุอย่างละเอียดเนี้ยเกิดจากอะไรแล้วมันมีร่องรอยกับเรื่องของอ่าพฤติกร
ที่อยู่ในบ้านงาน ว่าลักษณะของเหตุการณ์ในคืนวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแน่ ค่ะ ค่ะและสำคัญที่สุดเลยเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เรา นำเสนอข่าวก็ต้องถือว่าต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องของการทำงานในลักษณะดังกล่าวไม่ได้หมายความว่าเป็นสาวเอ็นทุกคนจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะแต่มันมีลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหานะคะ ครับ ครับ